ในวันพรุ่งนี้นะครับผู้นำไต้หวันก็จะเดินทางไปเยือนเกาะไท่ผิงนะครับ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ขัดแย้งในทะเลจีนใต้
ในขณะที่วันนี้ครับกองทัพของไต้หวัน
ก็ได้เริ่มปฏิบัติการซ้อมรบเป็นเวลา สอง วันแล้วครับ
วันนี้นะครับกองทัพไต้หวันได้เริ่มปฏิบัติการซ้อมรบ
ทั้งทางอากาศและทางทะเลใกล้กับชายฝั่งจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ
ซึ่งปฏิบัติการซ้อมรบจะกินเวลา สอง วัน
การซ้อมรบครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากจีนได้ซ้อมยิงในพื้นที่ใกล้เคียง

ไต้หวันจัดการเลือกตั้งประธานธิบดี
เมื่อวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา
การซ้อมรบของไต้หวันครั้งนี้จึงเป็นการส่งสัญญาณนะครับว่า
ไต้หวันพร้อมป้องกันตัวเองจากการคุกคามของจีนแผ่นดินใหญ่
ขณะที่นายหมาอิงจิลประธานธิบดีไต้หวันที่มีแนวทางดำเนินนโยบาย

ซึ่งใกล้จะพ้นจากตำแหน่งในอีกไม่ถึง สี่ เดือนข้างหน้า
มีกำหนดจะเดินทางไปยังเกาะไท่ผิงเกาะที่ใหญ่ที่สุดในหมู่เกาะสแปรดลีย์
ในทะเลจีนใต้ซึ่งเป็นพื้นที่อ้างกรรมสิทธิ์ทับซ้อน
ระหว่างจีนไต้หวันและอีกหลายประเทศในวันพรุ่งนี้นะครับ
โดยรายงานระบุว่าจะเป็นการเดินทางไปอวยพรวันตรุษจีน
กับเจ้าหน้าที่ไต้หวันประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ คน
ซึ่งประจำการอยู่บนเกาะดังกล่าว
ขณะที่นางสาวไช่อิงเวิร์นที่เพิ่งชนะการเลือกตั้ง
และจะขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีไต้หวันในเร็วนี้
ไม่ได้ส่งตัวแทนร่วมเดินทางไปยังเกาะไท่พิงด้วย
ล่าสุดนะครับโฆษกสถาบันอเมริกาในไต้หวัน
ซึ่งทำหน้าที่เสมือนสถานเอกอัครราชทูตโดยพฤตินัย
แสดงความไม่เห็นด้วยต่อแผนการเยือนเกาะไท่ผิง
ของประธานาธิบดีมาอิงจิล
ซึ่งกังวลว่าจะทำให้สถานการณ์ในภูมิภาคตึงเครียด